เด็กเยาวชนไปได้ยังไง

เราก็ต้องเสริมสร้างศักยภาพให้กับเขาอย่างเต็มที่นะคะ
ก็เป็นการจัดการแข่งขันชนิดหนึ่ง
แต่ว่ามันจะให้แข่งกันง่ายมันไม่ได้หรอกค่ะ
ต้องมีกติกามารยาทเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
จะเป็นอะไรไปดูกัน

คือมันก็เป็นการวิ่งแข่งแต่ก่อนจะวิ่งได้ต้องใส่ถุงเท้าก่อนนะลูกนะ
เด็กอนุบาลต้องฝึกดูแลตัวเองให้เป็น
ใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงรองท้องรองเท้าให้ได้
เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ง่ายคือใส่ถุงเท้า
มาวัดกันเลยว่าใครใส่ก่อนก็ต้องวิ่งได้ก่อน
เห็นไหมก็ใครเสร็จเร็วใส่ได้เร็วก็วิ่งไปก่อนเพื่อน
ถุงเท้ามันเป็นภาระชีวิตมากเลยวันนี้
ดูสิครับแต่ละคนเนี่ยนะครับก็มีความสามารถ

ไปแล้วตามมาอีกคนนึง

เกตนะเนี่ยคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าที่อยู่มุมจอนะ

เรียกเรียกหาคุณแม่แล้ว แม่แม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย สีส้ม
เป็นวิธีการของลูกแต่ละบ้านนะคะบางบ้านก็พยายามช่วยเหลือตัวเองไป
บางบ้านก็ต้องขอคุณแม่ให้มาช่วยเหลือ บางบ้านเออไม่ได้แต่ผมก็ขอทำต่อ
เอ๊ะทำไมเท้ามันไม่เข้าถุงหรือถุงไม่อยากเข้าเท้าหรือยังไง
เนี่ยค่ะบางคนเนี่ยเสื้อสีชมพูโอลูกเอ๋ยร้องไห้เลยเขาเข้าใจน้องนะ
คือมันอยู่ในภาวะคับขันเพื่อนบางคนเขาใส่เสร็จแล้ว
พอได้วิ่งแล้วเนี่ยลูกข้างเนี่ยเขาไปแล้วอะ
หนูยังนั่งอยู่แบบนี้แม่หนูจะทำยังไงหนูก็กดดันหนูก็ตกใจอะ

ก็ให้ดูเอาไว้เป็นสีสันของการแข่งขันของเด็ก
แล้วก็ให้เห็นความน่ารักในแง่มุมของเด็ก
ขณะเดียวกันก็ทำให้เราได้เห็นว่าเด็กมีความตั้งใจ
ขึ้นเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งต่อไปในอนาคตนะคะ
ลองนึกถึงนะตอนตอนเราเด็กๆใส่ถุงเท้าเอาคุณคุณใส่ได้ไหมถุงเท้า ใส่ไม่ได้ แล้วทำไง ใส่ใส่ไม่ได้ ใช่ ก็ไม่ใส่ถุงเท้าสิใส่ไม่ได้ทำยังไงก็ใส่รองเท้านักเรียนไปเลย ใส่ที่เท้า เอ้ยผมใส่ได้ ใช่ใส่ก็ไปที่เท้า ใส่ถุงเท้าก็ไปในเท้า

เท้า เออรองเท้าใส่ยากรองเท้าเด็กเขาจะใส่ผิดกัน เวลาโมโหไม่รู้ทำไงก็เลยก็ต้องกัด
รองเท้า คุณไปทำร้ายรองเท้าทำไมคะ โมโหไง เออกัดรองเท้า ใส่ไม่ได้สักทีกัดเลย บอกแล้วว่าอย่ากัดวันหลังแม่
จะไม่ให้วางไว้ตรงนี้แล้วนะขาโต๊ะขาเต๊ะก็กัดหลังเนี่ยแทะไปเรื่อยเลยคุณชนะตัวอะไรคะ?

แต่เด็กเขาน่ารัก
ยังไงคุณก็ผ่านช่วงวัยนั้นมาได้แล้ว
น้องหนูเนี่ยเขากำลังต้องเติบใหญ่ไปในอนาคต

เรามีเพลงให้กำลังใจเขาดีกว่านะ

เดี๋ยวโตขึ้นก็หนูจะได้มีภูมิต้านทานนะ
มีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่แข็งแกร่ง
เพราะว่าการแข่งขันมันเกิดขึ้นในทุกช่วงชีวิตนั่นแหละ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเล็กเท่านั้นต่อไปขอให้หนู

ต้องไปแข่งแบบนี้เดี๋ยวจะได้ไม่ร้องไห้